ไปดูเรื่องราวของชาวบ้านที่จังหวัดสงขลานะคะ

เหรียญด้วยรวมทั้งพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมานานนับสิบปีแล้วนะคะ
และยังคงยืนยันว่าจะสะสมต่อไป เพื่อน้อมถวายอาลัยลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ไปติดตามจากรายงานของคุณวัชรีดวงใสค่ะ
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏหลากหลายภาพ

เป็นของสุรดิตสังสุวรรณชาวตำบลบ่อยางอำเภอเมืองสงขลา
แขวนไว้เพื่อยึดเหนียวจิตใจให้ประพฤติเป็นคนดี
และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ธนบัตรใบละหนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท และอีกหลากหลายใบ
รวมทั้งเหรียญต่างๆก็ถูกเก็บไว้เป็นอย่างดี
กว่าสิบปีที่สุรดิตได้สะสมภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
โดยมีภาพตั้งแต่พระองค์ทรงพระเยาว์จนถึงปัจจุบันเกือบทุกพระอิริยบท
ถามว่าชอบภาพไหนเป็นพิเศษนะครับ
ผมรักรูปในหลวงทุกภาพ
แต่ถ้าให้ประทับใจก็คือภาพที่ท่านทรงงาน
มีเหงื่อหยดลงมาที่ที่ที่จมูกปลายจมูกนะครับ
เป็นภาพที่ประทับใจมาก
แม้ไม่เคยได้ใกล้ชิดกับพระองค์
แต่เพราะเห็นท่านทรงงานหนักมากมาโดยตลอด
เป็นความศรัทธาที่มีมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น
ทำให้ได้เก็บภาพเหล่านี้ไว้
และจะยกมือไหว้พระองค์ทุกวัน
แต่ว่าเราทำงานแค่นี้เราก็เหนื่อยแล้ว
แต่ว่าพระองค์ทรงงานด้วยพระเนตรข้างเดียว
แล้วดูแผนที่ตลอดเวลา
ท่านรู้จักคูคลองหนองบึงทั้งประเทศ

ถ้าเราพูดกันถ้าเราพูดกันง่ายคือ

เป็นยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์นะครับ
สุรดิตและเพื่อนได้ร่วมกันสวดมนต์

รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุข
ให้กับประสบกรณิกรทั่วประเทศ
และมีความตั้งใจจะเก็บสะสมภาพ

ในพระบรมโกศต่อไปเรื่อย
สิ่งที่พระองค์ท่านทำให้พวกเราคนไทยนะฮะ
ผมคิดว่าไม่มีอะไรที่จะตอบแทนท่านได้
ก็คือเราเก็บท่านไว้ในความทรงจำ
และเก็บอะไรที่เป็นที่ระลึกของท่านไว้
เพื่อมอบส่งต่อให้คนรุ่นหลัง
ได้รู้ว่าเออครั้งหนึ่งเนี่ย
เราเคยได้มีพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองมากมายนะครับ ปวงชนชาวไทยล้วนมีหัวใจดวงเดียวกัน
และภายในบ้านของทุกคนตำแหน่งที่สูงที่สุดหรือจุดอื่นๆที่เหมาะสมจะมีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ เป็นรูปที่มีอยู่ในบ้าน
ของประชาชนชาวไทย เป็นคำตอบว่าคนไทยรักและสามัคคีกัน เพราะเรามีหัวใจดวงเดียวกัน วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี